อยากจะได้โชคได้ลาบบางทีก็ต้องไปพึ่งพาหาสิ่งศักดิ์สิทธิ
ขอพงขอพรเข้าวัดทำบุญกันบ้าง
คุณเคยได้ยินชื่อวัดที่แปลกบ้างไหม?

หรือว่าคุณคิดขึ้นมามโนขึ้นมาเอง

แต่ดิฉันมีวัดที่มีชื่อแปลกมากมาฝากด้วยนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าวัดนี้เนี่ยต้องอ่านออกเสียงยังไงถึงจะถูก วัด
เพราะว่าวัดนี้มีชื่อว่าวัดจะทิ้งพระ วัดจะทิ้งพระ

ใช่แล้วพระจะไปไหน

เอ้าก็บอกว่าวัดจะทิ้งพระไง

แม่เราสองคนไม่รู้ถูกไหม
เราสองคนก็ไม่รู้ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน

อยากถามแฟนรายการเหมือนกันว่า
รู้หรือเปล่าว่าวัดจะทิ้งพระมีไหม

กระทิงพระไม่ได้ยินเลยแปลกนะไม่เคยได้ยินนะ

วัดจะทิ้งพระ ไม่เคย

จะทิ้งพระไม่มีไม่เคยไม่เคยได้ยินครับ

แปลกอยู่ค่ะชื่อวัดไม่น่าจะตั้งแบบนี้

ว่าจะทิ้งพระไม่เคยได้ยิน
แปลกอยู่นะป้าว่าทำไมจะทิ้งพระละวะ

ถ้าวัดล้างแน่นอนพระไม่มีแน่

สงสัยใช่ไหมคะว่าวัดจะทิ้งพระทำไม

วัดไม่ได้จะทิ้งพระแต่ว่าเป็นชื่อวัดจริง
วัดจะทิ้งพระมีจริงนะคุณผู้ชม

เอาคุณดูวัดจะทิ้งพระ
ใบตองป้ายก็เขียนแบบนี้ด้วยอะ

ถูกต้องเนี่ยค่ะวัดจะทิ้งพระนะคะ
ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลจะทิ้งพระ
อำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลานั่นเอง
หลายคนอาจจะแปลกหูนะแล้วก็แปลความหมายตามชื่อ
เหมือนเราสองคนแบบนี้จนเกิดความสงสัยว่า
อ้าวแล้ววัดจะทิ้งพระทำไมอะ
ถ้าวัดร้างก็ว่าไปอย่างเหมือนคุณลุงบอก

แต่ความหมายแล้วก็ที่มาของชื่อเนี่ยคือเนื่องมาจากว่า
แต่โบราณตามตำนานก็เล่าขานกันมาบอกว่า
คำว่าจะทิ้งพระเพี้ยนมาจากคำว่า
สถิงพระ สถิงปุระหรือสถิงพารณสี
เป็นชื่อเมืองโบราณสองฝั่งทะเลค่ะ
ที่มีความเจริญรุ่งเรืองในสมัยก่อนมาก

เป็นที่ตั้งของเมืองพัทธลุงในอดีตครับ
ในหนังสือประชุมพงศวดารภาคสิบห้าเนี่ยได้บันทึกเอาไว้ว่า
เมืองพัทธลุงได้ตั้งมาก่อนสุโขทัยนะคะ
ตัวเมืองตั้งอยู่ที่สถิงพารณสี
เมื่อการเวลาล่วงเลยมานับพันปี

จึงกลายมาเป็นจะทิ้งพระ
วัดนี้ก็เป็นวัดคู่เมืองสถิงพระนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเดิมเนี่ยเขาเรียกกันว่าวัดสถิงพระนี่แหละ
แต่ต่อมามีการเรียกชื่อกันจนเพี้ยน

วัดจะทิ้งพระนั่นเอง เข้าใจแล้วแบบนี้ดีเองอยู่ที่จังหวัดสงขลานะ
ใช่แล้วใครที่มาถึงวัดแห่งนี้แล้วนะคุณผู้ชม
พระพุทธศัยญาติหรือพระเชตุพลพุทธศัยญาติ
เป็นพระนอนขนาดสิบสี่เมตรสูงสองเมตร

ชาวบ้านเรียกกันว่าพ่อเท่านอนเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านนะคะ
ชาวบ้านที่นิยมมาเนี่ยก็จะมากราบไหว้ขอพรในสิ่งที่เขาต้องการอะไรแบบนี้
แล้วก็สมปรารถนากันไปครับเมื่อสำเร็จได้ดังที่ต้องการแล้วก็จะมาปิดทอง
หรือว่าจะนำผ้าห่มเนี่ยมาห่มพ่อเท่านอนก็จะเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยก็จะเดินทางมา
ที่วัดจะทิ้งพระแห่งนี้กันเยอะมากเพราะว่าที่นี่เนี่ย ชาวบ้านเขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
ขออะไรก็สมหวังสมปรารถนาดั่งตั้งใจก็เลยทำให้มีชาวบ้านมีประชาชนเนี่ย
กราบไหว้ขอพรกับพ่อเท่านอนเป็นจำนวนมากจริง
ได้รู้ที่มาที่ไปของวัดนี้แล้วนะวัดจะทิ้งพระมีจริง
ไม่ได้จะทิ้งพระแต่วัดจะทิ้งพระ

วัดไม่ได้จะทิ้งพระ แต่วัดจะทิ้งพระ

ให้หายงงกันไปคือวัดนี้มีจริงอยู่ที่จังหวัดสงขลา
ใช่แล้วชาวสงขลาชาวสถิงพระเนี่ยรู้จักกันดี